อาหารหลักของคนไทยคือกุ้งหอยปูปลาเป็นส่วนใหญ่ และเราก็มีวิธีจับปลาอย่างชาญฉลาดโดยใช้ฉนางซึ่งมีลักษณะคล้ายบุ้งกีปากกว้างก้นสอบลึกสำหรับช้อนปลาหรือช้อนกุ้งในแม่น้ำลำคลอง
ฉนางขนาดเล็กสานด้วยไม้ไผ่เป็นลายขัด มีขอบเป็นไม้ไผ่หรือไม้รูปสามเหลี่ยม มุมบนของฉนางหรือขาฉนางมักทำเป็นลำไม้ไผ่ไขว้กันเพื่อให้ค้ำเข้าที่เอว เวลาใช้จะจับที่ขอบปากฉนางแล้วเดินถอยหลัง หรือจับขอบส่วนกึ่งกลางของฉนางทั้งสองข้างเดินช้อนไปข้างหน้า
ฉนางขนาดเล็กนิยมใช้บริเวณห่วงน้ำแคบใช้ช้อนกุ้งและปลาตัวเล็ก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน